สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเป็นประเด็นร้อนจริงๆ
ร้อนเพราะว่าเรื่องนี้มันจะลามไปสู่เรื่องการเมืองในอนาคตไหม
มันจะกระแทกใส่รัฐบาล จนรัฐบาลส่วนเซไหม
มันจะกระแทกใส่ร้อยเอกธรรมนัฐจนต้องพ้นหน้าที่
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรไหม
มันกระแทกใส่จนกระทั่ง พรรคประชาธิปัตย์ ที่ขู่ว่าจะถอนตัว
แล้วจะทำยังไงกันต่อเรื่องใหญ่เลยครับเป็นประเด็นร้อนเรื่องใหญ่
และที่สำคัญคือเป็นประเด็นที่แทงใจดำแทงความรู้สึกคน
เขาหาซื้อหน้ากากกันแทบเป็นแทบตายแต่จู่ขึ้นมามีคลิป
ในเฟซบุ๊กโผล่มาว่ามีหน้ากากตั้งสองร้อยล้านชิ้น
อีกต่อมาก็บอกว่ามีอีกห้าล้านชิ้นใครมีเงิน
เอาเงินมา ขอให้มีเงินจริงมาซื้อได้เลยว่ากันสดสด
ใครที่ฟังคลิปนี้เลือดขึ้นหน้าทั้งนั้นว่าเอ๊ะ นี่มันอะไรกัน
มันปล่อยให้เกิดขึ้นได้ยังไง มันใช่หรือไม่ใช่เดี๋ยวค่อยว่ากัน
แต่อย่างนี้เนี่ยมันกระแทกใส่มันแทงใจดำคน
มันแทงอกคน แล้วยิ่ง ไปอ้างว่า ไปเกี่ยวข้องโยงใยไปถึงคณะทำงานติดตามรัฐมนตรีร้อยเอกธรรมนัส
คนก็ยิ่งเดือดดานว่าเอาแล้วเรื่องนี้จะเป็นยังไงต่อ
ขอค่อยๆลำดับเหตุการณ์ให้ฟังอีกทีหนึ่งเพราะจริงๆแล้วสื่อก็เสนอข่าวเยอะ
ไทยรัฐก็ก่อติดเรื่องนี้มาตั้งแต่เมื่อวานเมื่อคืน
แต่อยากสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่งว่า เริ่มต้นเรื่องนี้มาจากเพจ
อ้างตนว่าคุ้นเคยกับนายพิตินันรักเอียด นายพิตินันรักเอียด เป็นคณะทำงาน
ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า แล้วก็บอกอย่างที่เกริ่นไปแล้วนั่นแหละ
ว่า เขามีหน้ากากอนามัยตั้งสองร้อยล้านชิ้น เพื่อส่งออกไปจีนเพื่อขายให้กับคนที่สนใจ
แล้วขายชิ้นหนึ่งตั้งสิบสี่บาท เขากำหนดราคาไม่ให้เกินสองบาทห้าสิบ
อันนี้ประกาศสิบสี่บาท แล้วต่อมาก็บอกว่ามีอีก ห้าล้านชิ้น
ห้าล้านชิ้นสิบสี่บาทก็เจ็ดสิบล้านบาท
ใครได้ฟังเรื่องนี้ก็อย่างที่บอกมีอาการเดือดดานกันทั้งนั้น
ว่าจะเป็นยังไงต่อ ลำดับเหตุการณ์มาตั้งแต่เมื่อวาน
นายกเมื่อวานนี้เครียดเลยนะครับ ไม่ตอบคำถาม
แต่วันนี้นายกก็ตั้งหลักได้หลังจากผ่านไปหนึ่งคืน
บอกว่าเรื่องนี้ให้เป็นไปตามกระบวนการ ให้เป็นไปตามกระบวนการ
ท่านก็ตอบง่ายแค่นี้แหละครับให้เป็นไปตามกระบวนการ
แต่คนอยากรู้ว่าการเอาจริงเอาจัง
จะทำได้กันแค่ไหน จะเอาจริงเอาจังแค่ไหน
ตัวละครคนสำคัญร้อยเอกธรรมนัฐ เมื่อวานนี้ก็แถลงเลย
บอกไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกระบวนการขายหน้ากาก
ซึ่งแน่นอนต้องแถลงอย่างนี้อยู่แล้ว แล้วก็บอกว่าได้ประสานกับตำรวจที่หนองปลือ
ให้ดำเนินการตรวจสอบโดยเร็ว ถ้าหากมีการกักตุล
ก็จะเข้าไปทลายด้วยตัวเองนี่
นักข่าวถามถึงแล้วนายพิตินันลักเอียดที่ว่าเป็นคณะทำงานเนี่ย
เขาบอกว่าเรื่องนี้ถ้าไปเกี่ยวข้องจริงจะไม่เอาไว้อย่างแน่นอน
นี่ใครก็พูดได้แบบนี้ ใครก็ตามที่เป็นคณะทำงานของผม
หากไปเกี่ยวข้องกับการตุนหน้ากากอนามัยจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
จะไม่เลี้ยงคนพวกนี้เอาไว้ ตัวนายพิตินันลักเอียดเองเนี่ย
คนที่อยู่ในคลิปของนายบอยบอกว่า ตนเคยไปเจอนายพิตินัน
เจอกันก็คุยกันแบบพี่น้องกันพี่เขานิสัยดี
ไม่ได้คุยอะไรนั่งกันสบายดื่มวายกับน้องเขา
แต่ว่านายพิตินันเนี่ยยืนยันว่า
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง เชื่อว่าเป็นการตรวจ
เป็นเป็นการตลาดของผู้ที่โพสต์เฟซบุ๊ก เพื่อให้เกิดความน่าเชื่อถือ
ผมไม่รู้เรื่อง ไม่รู้จักกันเป็นการส่วนตัว
ได้พบกันแค่สองชั่วโมงเท่านั้นนี่ที่ยืนถ่ายรูปคู่กันนี่แหละ
กลับมาที่ตัวนายสุรวีหรือนายบอย
เมื่อวานนี้สองช่วงปรากฏตัวเจอนักข่าว
บอกว่าไม่มีอะไรจะชี้แจงพูดหน้าตาเฉยเลยบอกว่ารู้เท่าไม่ถึงการ
รู้เท่าไม่ถึงการไม่มีอะไร
ขอโทษพี่น้องประชาชน ตัวเองไม่มีหน้ากากหน้ากากตุนไว้จริงๆ
นักข่าวถามว่าแล้วไอ้สองล้านชิ้นเนี่ยสองร้อยล้านชิ้นเนี่ยมีจริงไหม
บอกไม่มีขอโทษที่ทำให้ทุกคนเดือดร้อน
เอาแล้วถามว่าแล้วภาพในคลิป ที่เห็นเป็นคลังหน้ากากอนามัยอยู่นั่นน่ะ
นายบอยบอกว่าเป็นคลังของใครก็ไม่รู้
ที่เข้าไปเพราะอยากโชว์ อยากโชว์ออฟว่า เออ
ขณะที่เขาหาหน้ากากกันไม่เจอเราหาหน้ากากเจอแล้วนะ
ทำไปโดยรู้เท่าไม่ถึงการ ตอบน้ำขุ่นอยู่คำเดียว
ทำไปโดยรู้เท่าไม่ถึงการ แล้วเรื่องนี้
ที่บอกว่ามันจะมีการเมืองผสมโรงเพราะ
มีสสคนหนึ่งชื่อธีรใจพันธุมาศเขาเป็นโฆษก กรรมธิการ
ชุดของคุณเสรีเตมีเวท เขาบอกเขาเอาจะเอาเรื่องนี้เข้าไปตรวจสอบ
ศิระเจนจาคะ ศิระเจนจาคะบอกว่าเรื่องนี้จะจบแค่
ณะทำงานของตัวเองไปแจ้งความดำเนินคดีเท่านั้นไม่ได้

นายกต้องแสดงความเด็ดขาด
จัดการกับคนทุจริตอย่างจริงจัง
เพื่อเรียกความเชื่อมั่นจากสังคมให้คืนมา
แล้วก็บอกว่า เรื่องนี้
ผัวพันถึงใครต้องลากออกมา
เพื่อเอาไปติดคุกให้หมด
ทีนี้มาถึงเรื่องที่สำคัญ

กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคสอง
ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองพลตำรวจโทมนตรียิ้มแย้ม

เอานายบอยมาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ตอนนี้ได้รับการประกันตัวไปแล้ว

เขาเข้ามามอบตัวเอง

ได้รับการประกันตัวไปแล้ว

ประเด็นนี้ทางคดีจะเป็นยังไง
ให้ทำใจไว้เลยนะครับ

ยังไม่สามารถระบุได้ชัดเจนว่ามีการกักตุล
โทษกักตุลสินค้าที่ว่าทั้งจำทั้งปรับ
หลักฐานไปไม่ถึงทำอะไรไม่ได้
โทษอย่างมากก็แค่พรบคอมพิวเตอร์จิ๊บจอย
นำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จใส่ระบบคอมพิวเตอร์

แล้วมันจะจบอย่างนี้เหรอครับ
ประเทศไทยจะเอากันอย่างนี้เหรอครับ
เรื่องแบบนี้อยู่จะให้จบลงแบบ
ดำเนินคดีแค่นี้แล้วจบกัน
แล้วฝ่ายการเมืองก็ไม่ต้องรับผิดชอบอะไร

คำนึงถึงหัวอกประชาชนบ้างว่าเขาคิดยังไง
คำนึงถึงจิตใจผู้คนเขาบ้าง ว่าเขาคิดยังไง
ถ้าคิดจะอุ้มกันแบบนี้

อย่าลืมว่าขณะนี้เนี่ยความรู้สึกของคนที่มีต่อรัฐบาลเนี่ย
กระนำอยู่ไม่รู้ตั้งกี่เรื่องกระแทกใส่อยู่ไม่รู้ตั้งกี่เรื่อง
ถ้าจะเสี่ยงเอาเรื่องนี้เข้าไปอีกเรื่องหนึ่งก็ลองดู

เพราะวันนี้เห็นในหัวข่าว ที่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐพาดหัวเมื่อเช้า
หยุดพายเรือให้โจรนั่ง

ถอนตัวกดดันถอนตัว
ซึ่งมาจากอาจารย์เจริญคันธวงศ์
จริงอยู่ ไม่ใช่เป็นมติหรือไม่ได้พูดกันในพัก
แต่ว่าท่าทีอย่างนี้ผมคิดว่าคนในประชาธิปัตย์หลายคนก็คิด

แทนที่นายกจะบอกว่าจะดำเนินการอย่างจริงจังกับคนที่เกี่ยวข้อง
นายกสวนกลับบอกก็ถอนไปสิ

การเมืองก็ร้อนขึ้นมาทันที

จากหน้ากากจะกลายเป็นเรื่องการเมืองก็เพราะเรื่องนี้

วงการเมืองเนี่ยมันมีอุทาหรณ์ให้คิดตั้งเยอะแยะ

ก็ทำให้มีการยุบสภาเพราะพรรคพลังธรรมถอนตัว

จุดเล็กแบบนี้แหละที่ทำให้รัฐบาลอยู่ไม่ได้
เรื่องนี้ต้องตามดูกันต่อในฐานะประชาชนว่า เขาจะเอายังไงกันต่อ
แต่ผมบอกได้ว่าเรื่องนี้มันแทงใจดำคน

อย่ามาท้าทายว่า ถ้าจะให้ผมออกก็บอกมา
เอาเนี่ยบอกอยู่แล้วเนี่ย ว่าเรื่องนี้คนเขาไม่ยอม
และนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ขอบคุณนะครับในขีดเส้นใต้เมืองไทยก็เมื่อเช้าท่านนายกนะก่อนประชุมคอรมอก็บอกว่าก็
หมายให้ไปตรวจโรงงานกันแล้วทุกอย่างก็ต้องว่าไปตามขั้นตอน
ผลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีไม่ตอบคำถามเรื่องนี้
ร้อยเอกธรรมนัฐได้ให้สัมภาษณ์ก่อนเข้าประชุมครม.เหมือนกันนะครับ
ก็บอกว่าฟันทงเลยเป็นภาพตัดต่อ
ความจริงตอนนี้เริ่มประจักษ์แล้วตำรวจขยายผล
เดี๋ยวก็รู้ว่ามีออเดอร์จริงหรือเปล่าแล้วก็ของอยู่กับใครนะครับ
แล้วก็ถ้าคนในพักเดียวกันเดี๋ยวเคลียร์กันได้เป็นครอบครัวเดียวกัน
แต่ถ้าต่างพักอย่างประชาธิปัตย์ก็ไม่ขอก้าวล่วง
ร้อยเอกธรรมนัฐให้สัมภาษณ์เมื่อเช้านี้นะครับ